คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของผู้หญิงคนนึงค่ะเธอปวดท้องน้อยนะคะ
ก็ไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ครับ

คาดว่าเธออะแพ้สารทึบรังสี โอ้โห
เธอเสียชีวิตเลยแล้วเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเธอท้องอยู่ด้วยนะคะ
สามีเธอเป็นคนโพสต์เรื่องนี้ค่ะนี่นะคะ
เรื่องราวนี้นะคะ เฟซบุ๊กของสามีอะค่ะคือทันตแพทย์ธีรวุฒิหวงสุวรรณากรหรือหมอบอยนะคะ
เป็นทันตแพทย์เปิดคลินิกอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ

สัชกรหญิงปวีธิดาหวงสุวรรณกรอายุสามสิบหกชื่อว่ากิฟต์นะคะ

เพราะว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่
อาการเนี่ยคือปวดท้องแต่กลายเป็นว่าเธอเสียชีวิตเลย
เสียชีวิตตอนทุ่มหนึ่งในวันเดียวกันนะคะวันที่เข้าโรงพยาบาลนะคะ
อาการของกิฟต์นะคะเธอปวดท้องน้อยค่ะ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่

คือเธอปวดท้องมาสามสี่วันแล้วแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนมาเป็นสัปดาห์
หมอสงสัยว่ากิ๊บจะเป็นนิ้วทางเดินปัสสาวะ
ก็เลยตรวจเอ็กซาเรย์ด้วยคอมพิวเตอร์ที่ช่องท้องนะคะช่องท้องด้านล่าง
แล้วหมอบอกว่าต้องฉีดสารทึบรังสีที่ห้องเอ็กซาเรย์นะ
แต่กิ๊บเธอแพ้ค่ะแพ้ถึงขั้นรุนแรงแล้วอาการแพ้เนี่ยมันมาเร็วมาก
หลังจากฉีดปุ๊บไม่กี่ชั่วโมงนะคะ อาการหนักเลยเธอเสียชีวิตเลยนะคะ
คือโรงพยาบาลนี้ตัวสามีที่โพสต์นะคะ
บอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ก็ดีนะ
เป็นโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังชั้นนำที่อยู่เชียงใหม่เลยอะ
ก็เลยตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วที่น่าเสียใจมากก็คือ
ผลตรวจพบว่ากิ๊บเธอท้องอยู่ด้วยค่ะ

ทางครอบครัวก็เลยขอพบผอโรงพยาบาลเลยค่ะ

แต่โรงพยาบาลปฏิเสธที่จะอธิบายเรื่องนี้

ทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานการรักษาทุกขั้นตอน
และไม่พูดคำขอโทษด้วยซ้ำ
ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาโพสต์เพื่อความเป็นธรรมนะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะหมอบอยค่ะสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ

ก็แถลงข่าวกับนักข่าวเลยค่ะ
บอกว่าหลังภรรยาเสียชีวิตเนี่ย
หมอเพิ่งจะรู้นะว่าภรรยาเนี่ยท้องได้ หกถึงเจ็ด สัปดาห์แล้ว

ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจหรือจะรู้สึกยังไงดี
มันหลากหลายความรู้สึกจริง
ภรรยาท้องลูกคนแรกที่รอกันมาสองปีกว่าหลังแต่งงานกันมา
แต่กลายเป็นว่าภรรยาจะต้องมาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
พ่อแม่ก็เสียใจมากทุกคนเสียใจมาก
เพราะกิ๊บเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยบอกว่า
เกิดจากน้ำท่วมปอดเฉียบพลัน
สาเหตุก็คือแพ้สารที่ฉีดเข้าไปค่ะ
สารทึบสีที่จะต้องไปเข้าเครื่องเอ็กซาเรย์ค่ะ

ใช่พอเสียชีวิตไปเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกว่าติดต่อโรงพยาบาลขอคำชี้แจงจากโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลก็ยืนยันว่า
ไม่ได้มีอะไรผิดพลาด เนี่ยค่ะ อืม

โรงพยาบาลแค่ยื่นข้อเสนอให้แบบนี้นะคะ
บอกว่างั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวโรงพยาบาลจะให้ส่วนลดกับทางครอบครัวนะ

แล้วก็ส่งพวงหลีดไปแสดงความเสียใจ

ครับหมอบอยก็เลยบอกว่า
ทีนี้เอายังไงกันดีปรึกษากันในครอบครัวว่า
คำตอบจากทางโรงพยาบาลมันไม่ชัดเจนอะมัน

สพภูพิงราชนิเวศค่ะ
คุณหมอเวรที่เขาอยู่ห้อง อี อาร์ เขาก็ออกมา
มาแจ้งว่าตอนนี้ภรรยาผมเนี่ย
เขาแพ้สารตัวหนึ่งที่ใช้ในการย้อมสี

แต่ตอนนี้อาการเขาคงที่แล้ว

ตอนนี้เดี๋ยวอีกสักพักนึงจะส่งขึ้นไปอยู่ห้องไอซียู
เขาก็ออกมาบอกผมกับคุณพ่อว่า
ซึ่งน่าจะเป็นอาการปวดที่น้องเข้ามาเขาแจ้งอย่างนี้นะครับ
แล้วเขายังบอกว่าเขาพบ ลักษณะของถุงที่เป็นตัวอ่อน
หรือว่าจะมีลูกเนี่ยครับ แล้ว
แล้วเขาก็ส่งตรวจปัสสาวะของของภรรยาผม
ตอนที่เขาหัวใจไม่หยุดไม่หยุดไม่ไม่เต้นแล้ว

ภรรยาผมเขาตั้งคันจริงอายุคันประมาณ หกถึงเจ็ด สัปดาห์
ส่วนคุณแม่ของหมอบอยนะคะก็บอกว่าลูกสะพ้ายเนี่ยนะคะ
เป็นเด็กดีเป็นคนกระตันยูมากดูแลพ่อแม่นะคะ
พ่อแม่ตัวเองพ่อแม่สามี
ไม่คิดว่าต้องมาเสียลูกสะพ้ายที่ดีไปแบบนี้
แล้วก็ต้องมาสูญเสียหลานที่ทุกคนเฝ้ารอนะคะ
ตอนนี้สงสารหมอบอยมากหมอบอยเหมือนตายทั้งเป็นร้องไห้ตลอดเวลา
กตัญญูเป็นเลิศเลย คุณแม่ไม่ไม่ คือสะเทือนใจมากๆ ทั้งสะเทือนใจทั้งสลดใจมากเลยไม่คาดคิดว่าจะมาเสียลูกที่ดีกับ หลานอีกคนนึงที่เรารอมานานอะ
มันดับฝันเราในคืนนั้นแบบจน
มันสะเทือนใจจนแบบไม่มีแรงที่จะเดิน
แต่เวลานี้นะหนูกิ๊บเขาจากไปแล้ว
มันก็จะจบก็ต้องจบนะคุณแม่เสียใจก็เสียใจ
แต่คนที่อยู่เนี่ยคือลูกชายคือลูกที่คุณแม่จะต้องดูแลเขาต่อ
เขาเหมือนคนตายทั้งเป็นตื่นเช้ามาเห็นลูกร้องไห้กลางวันร้องไห้เย็นร้องไห้

ก็ไปยื่นเรื่องที่แพทยศภาในสัปดาห์หน้า

ที่บ้านของผู้เสียชีวิตเองในเขตพื้นที่ชุมชน
หัวขวงแก้วตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาวเนี่ยค่ะ
พ่อแม่น้องชายก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร
บอกแค่ว่าเดี๋ยวให้ลูกเขยดำเนินการนะคะ

เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาชาปนกิจศพไปแล้วนะคะ ครับ